งานนี้เคืองใจคนจัดขัดใจคนดูคุณผู้ชมฮะหนาห้านอีกแล้ว หนาห้าน
หน้าเวทีหมอลำเขาจัดกันให้คนมาสนุกกันแต่วัยรุ่นต่างถิ่นมาเจอกัน

เออเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่ ใจเย็นนะคะใจเย็นนะคะ ขออนุญาตเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลตรงหลังเวทีด้วยนะครับ

บัวลอยสิ คือบางคนบอกว่ายังไม่ถึงท่อนฮุกเลย
ไม่ต้องถึงหรอกมันขึ้นตั้งแต่แต่แน่แน่ แต่แน่แน่แล้วไอ้พวกนี้ขึ้นตั้งแต่ตอนนี้แล้ว
แล้วดูแล้วไม่น่าจะเป็นคาราบาลมาเล่นด้วยนะ เออ เออ
คุณผู้ชมฮะแหมกำลัง intro อยู่เลย ตีกันซะแล้วครับ ครับ
นี่หน้าเวทีหมอลำในวัดบ้านดอนโองตำบลดอนโองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
นี่จังหวะนี้มีปั้งด้วยแสดงว่ามีปืนหรือระเบิดคุณผู้ชมฮะ
ทั้งชาวบ้านแดนเซอร์นักร้องวิ่งหลบหลังเวทีเลยกลัวโดนลูกหลงไง
แต่งานนี้คุณผู้ชมฮะงานนี้สงบลงได้ยังไงอะ

โยมกลับบ้านกลับบ้านพระลูกวัดนี่แหละคุณผู้ชม
ที่มาคว้าไมค์แล้วก็พยายามสงบศึกครับ
ให้ทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านดีกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มคืนวันพุธที่ผ่านมาครับสิบแปดตุลาคม
แต่แม้ว่าจะแยกย้ายกันไปก็มีคนเจ็บนะมีหัวแตกมีโดนมีดฟัน
เป็นผู้ชายสี่คนอายุก็โอ้โหกำลังวัยกำลังห้าวเลยอะยี่สิบถึงยี่สิบห้า

งานนี้เนี่ยคุณผู้ชมทางคณะเจ้าของเครื่องเสียงในหมู่บ้าน
ก็ขออนุญาตใช้พื้นที่ในวัดจัดงานบวงสวงเปิดป้ายคณะเครื่องเสียง
เพื่อเตรียมรับงานในช่วงฤดูการเทศกาลออกพรรษา
ช่วงเช้าเนี่ยเขามีงานบวงสวงพอตกค่ำก็มีศิลปินนักร้องลูกทุ่งหมอลำ
มาทำการแสดงกัน ปรากฏนักร้องกำลังทำการแสดงเพลงบัวลอยอยู่
วัยรุ่นต่างตำบลเนี่ยก็เปิดศึกทำร้ายวัยรุ่นในหมู่บ้านโอ้โหนี่ห้าวนะ
ตำบลอื่นมาทำในหมู่บ้านนี้จนเกิดตะลุมบอลกัน
ทีมงานก็พยายามห้ามแล้วไม่เป็นผลสุดท้ายต้องถึงมือถึงมือพระสงฆ์ครับ
พระลูกวัดนี่แหละจากนั้นผู้นำชุมชนก็ตรวจสอบ
ไปค้นรถแก๊งวัยรุ่นโอ้โห นี่เตรียมมาเตรียมมาทำอะไรกันอะ
มีไม้เบสบอลมีท่อนเหล็ก แล้วสุดท้ายก็ต้องผลักดันไอ้กลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยออกจากหมู่บ้านไปครับ
ทางเจ้าหน้าที่เผยว่าเบื้องต้นยังไม่มีผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความนะ
แต่ถ้ามีแจ้งความเนี่ยเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปครับ